พระมหาพิชัยราชรสนั้นเป็นราชรสองค์สำคัญในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สอง
ของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในการเชิญพระโกรธพระบรมศพจากบริเวณหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ เรามีรายละเอียดของราชรถองค์นี้ให้ติดตามจากรายงานค่ะ
พระมหาพิชัยราชรสเป็นมงคลนามที่หมายถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เป็นพระราชพาหะชนิดล้อเลื่อน
ทรงบุษบกขนาดใหญ่ใช้ประกอบพระบรมราชอิส
ริยยศพระมหากษัตริย์สำหรับเชิญพระโกศพระบรมศพพระมหากษัตริย์
มาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มานานกว่า สองร้อย ปี
หรือว่าส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบของบุษบก
เป็นศิลปะแบบไทยโบราณและดั้งเดิมนะคะ
ล่าสุดได้นำมาใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยได้บุรณปฏิสังขรให้สมพระเกียรติสูงสุด
ส่วนล้อประดับทั้งสี่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่แทนล้อเดิมที่ชำรุด
แต่ลวดลายประดับยังคงยึดตามแบบดั้งเดิมในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ด้านโครงไม้และลวดลายที่ชำรุดได้ซ่อมเสริมใหม่ให้วิจิตรงดงาม
และปิดทองประดับกระจกใหม่ทั้งองค์
ส่วนบุษบกประดับด้วยเฟื่องระยะเงิน ลายใบเทศ
ขณะที่ฉัดและพระวิสูตรหรือผ้าม่าน

ปักลายพุ่มเทพนมลงบนผ้าม่านอย่างประนีต
และคล้องด้วยสายรัดม่านที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่
ร้อยด้วยแก้วคริสตันเป็นรายประจำยามและมีเส้นสีทองขั้น
ส่วนผู้รังสรรค์ด้วยปีกแมลงทับสีมรกฏ
แล้วก็มีสายรัดนี่แหละที่ตัวนี้ก็คิดขึ้นมาใหม่
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นในยุคของสมเด็จย่านะคะ
สายรัดผ้าม่านผ้าม่านตอนนั้นก็จะเป็นผ้าม่านตาดทอง
สายรัดผ้าม่านก็เป็นผ้าตาดทอง
พอมาถึงสมเด็จพระพี่นาง
ก็จะเปลี่ยนจาก ผ้าตาดทองเป็นผ้าลายทองแผ่ลวดพื้นแดง
สายรัดก็จะเป็นผ้า

พอมาถึงงานท่านก็จะเป็นผ้าพื้นเป็น ผ้าตาด
แล้วก็เย็บลายทองแผนลวด
แต่ตัวลวดลายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเทพนม
ปักรูปครุฑเพิ่มขึ้นที่ทงสามชายตรงกลางพระมหาพิชัยราชรส
เพราะต้องการสื่อถึงพระราชภาหะของพระมหากษัตริย์
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศยังประกอบด้วยราชรถน้อย
ซึ่งในอดีตใช้ทั้งหมดสามองค์
โดยองค์ที่หนึ่งใช้เป็นราชรสสำหรับสมเด็จพระสังฆราช

ส่วนองค์ที่สองเคยใช้เป็นราชรสโยงผ้าจากพระโกรธพระบรมศพ
และองค์ที่สามเป็นราชรสสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์
และข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ ประทับเพื่อทรงโปรยทาน
ต่อมาในราชสมัยราชการที่หก
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกประเพณีโยงผ้าและโปรยทาน
ปัจจุบันจึงใช้เพียงราชรสน้อยองค์เดียว
สำหรับอ่านพระอภิษฐรรมนำราชรถทรงพระโกศพระบรมศพ
เวชยันราชรสใช้ครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
เป็นราชรสองค์สำรองในพระราชพิธีพระราชทานพระเพลิงพระอัฐิ
สมเด็จพระประถมบรมมหาชนก
ต่อมาเป็นราชรสเชิญพระโกรธพระศพพระบรมวงศานุวงศ์
ที่มีพระราชอิสริยศักดิ์รองลงมา
และเคยใช้ทดแทนพระมหาพิชัยราชรส
เมื่อครั้งชำรุดจนใช้งานไม่ได้
แต่ขานนามในหมายรับสั่งว่าพระมหาพิชัยราชรส
ในครั้งนี้ได้บูรณะราชรถให้มีความสมบูรณ์พร้อมและสมพระเกียรติ
สำหรับใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร